สำหรับไม้พัทรเดชค่ะคุณผู้ชมค่ะ
นี่ล่าสุดมารับบทนำในละคร
พีเรียสฟอร์มยักษ์ของช่องนะคุณผู้ชม
ทำเอาแฟนละครเนี่ยชมกันเพียบเลย

เขาทุ่มงบสร้างเรือนไทยหลังงาม
เพื่อความสมจริงของเรื่องนี้โดยเฉพาะนะคะ
แล้วก็ได้หนุ่มไม้นี่แหละมางานบวงสวงด้วย
เราก็เลยถามถึงการทำงานที่รับบทมาหลายต่อหลายเรื่อง
นางเอกตัวท็อปของช่องมาก็หลายคนนะใช่ไหมพี่แจ๊ค

มีนางเอกคนไหนบ้างที่หนุ่มไม้เนี่ยไฟฝันอยากจะร่วมงานด้วย
คือไม้เองก็ตอบแบบไม่คิดเลยนะคะว่านางเอกคนนั้นก็คือ
พี่อ้ำพัชราภาค่ะ
แล้วก็บทบาทที่เขาอยากจะได้ก็คือเป็นบทโรแมนติกโรแมนติก
เป็นชายหนุ่มที่อยากจะคอยปกป้องคุณอ้ำอะไรแบบนี้
โอ้โหคิดพล็อตละครมาสักขนาดนี้
ผู้ใหญ่วิกหมอชิดก็คงต้องจัดให้สักเรื่องหนึ่งแล้วล่ะมั้งคะ
ก็มีพี่อ้ำแหละพี่อ้ำก็ถามว่าชอบร่วมงานมา

ทำไมเราถึงยังไม่มีโอกาสสักทีมันจะมีแววมาว่า
มีละครที่แบบเป็นเรากับพี่อ้ำหลายครั้งแล้ว
ก็หลายแว่วแล้วสงสัยหูฝาด
ไม่รู้แต่ว่าก็อยากร่วมงานกับเขานะครับ
เพราะว่าเราก็ติดตามเขามาตั้งแต่เรายังไม่เข้าวงการ
เราก็เห็นพี่อ้ำแล้วพี่อ้ำคือสวยตั้งแต่เราเป็นเด็ก
จนมาเจอตัวจริงเขาเออสวยจริง
ล่าสุดไปเจอที่วันเกิดปุ๊กลุ๊กเออสวย ก็ยังสวยอยู่
ถ้าเราได้เล่นละครกับพี่อ้ำอยาก feel ไหน
เป็นอะไรที่ให้มาอยู่ จากความไม่ชอบกัน

หวังว่ามันจะเป็นจริงสักวัน

ไม่ต้องอ้อนแล้วอ้อนบ่อยแล้วดูทำเสียงดิ
ก็จะดีมากครับก็ตั้งใจทำงานเต็มที่เลย
ก็มีโอกาสได้เล่นกับพี่อ้ำสักเรื่องหนึ่ง